ท่านผู้ชมครับเมื่อคืนนี้มีเหตุวัยรุ่น
ทะเลาวิวาสกันแทงกันเสียชีวิตไปสองนะ
ค่ะ บาดเจ็บอีกหนึ่งนะครับเป็นซอยหลัง
จับภาพเหตุการณ์ไว้ได้ชัดเจน นี่ครับทุกผู้ชมครับ
ชุลมุนวุ่นวายไล่แทงกันนะฮะจ้วงแทงเข้าไปด้วย
แล้วจะมีคนหนึ่งนะฮะ
ถูกแทงเข้าไปเนี่ยเลือดนี่ไหลออกมาเต็มไปหมดนะครับ
เหตุการณ์ประมาณตีหนึ่งนะครับ
นี่ฮะ วัยรุ่นพอแทงกันแล้วทำร้ายกันแล้วนี่ฮะ
จังหวะเนี้ยก็วิ่งแยกย้ายหนีกันไปนะครับ ตอนที่วิ่งแยกย้ายหนีกันไปเนี่ย
หลังจากนั้นสักสิบนาทีก็มีกู้ภัยกับตำรวจมานะครับ
แล้วจะพบว่ามีคนเนี่ยถูกแทงนะครับ จนเสียชีวิตไปสองศพ นะ
แล้วก็บาดเจ็บอีกหนึ่งตรงจุดตรงนี้นะครับ
ภาพนี้ชัดเจนว่าใครเป็นใครอะไรยังไงบ้างพื้นที่ของสภ.ปากคลองรังสิตนะครับ
ตำรวจก็มาตรวจสอบที่เกิดเหตุนะฮะ ที่วัยรุ่นทำร้ายกันนะครับ
จนมีคนเจ็บแล้วก็เสียชีวิต ถ้าถามว่าเป็นหน้าร้านไหน
เป็นหน้าร้านเหล้าร้านหนึ่งชื่อว่าร้านฟลิปนะครับ
อยู่ด้านหลังมหาวิทยาลัยรังสิตนะครับตะบนหลักหกอำเภอเมืองจังหวัดปฐุมธานี
ผู้ที่เสียชีวิตเนี่ยมีสองคนนะครับคนหนึ่งชื่อนายธนาทิพย์เอี่ยมจำรูน
ชื่อเล่นชื่อฟลุ๊กอายุสิบเก้าปีครับท่านผู้ชมครับ
นายธนาทิพย์ ถูกแทงเข้าใต้ราวนมซ้ายหนึ่งแผลชายโครงขวาหนึ่งแผล
มือซ้ายอีกหนึ่งแผล นายธนาทิพย์เป็นนักศึกษาของวิทยาลัยเทคนิคดอนเมืองนะครับ
เรียนอยู่แผนกช่างยนต์ชั้นปวชสามนะฮะแล้วใกล้ใกล้กันเนี่ยมีอีกหนึ่งศพนะครับ
นายธีรพัฒน์พิลาธาชื่อเล่นชื่อปุ้ยอายุสิบเก้าเท่ากัน
ถูกแทงเข้าชายโครงซ้ายหนึ่งแผลแต่ว่าแผลเนี่ยยาวประมาณสิบเซนติเมตร
แล้วก็มีจักรยานยนต์ฮอนด้าคลิกหนึ่งสองห้าไอสีชมพูดำ
ล้มอยู่หนึ่งคัน มีหมวกกันน็อกมีรองเท้ามีมีดปลายแหลมด้วย
ตรงนี้นะครับตรงจุดเกิดเหตุนะครับ คือหมวกกันน็อกนี่มีคราบเลือดแบบกระเซ็น
แล้วก็กระเด็นไปทั่วบริเวณเลยนะครับมีคนเจ็บอีกหนึ่งคนด้วยนะครับ
ที่ถูกแทงนะครับถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลไปก่อนหน้านี้นะครับ
โอ้โห นี่เมื่อคืนนี้นะฮะตีหนึ่งนะครับ
คุณภูริพัฒน์บุญนินทร์ผู้สื่อข่าวของเราวันนี้ลงพื้นที่ไปจุดเกิดเหตุ
ตรงจุดนี้ฮะที่คุณภูริพัฒน์ไปเป็นซอยหลังมหาวิทยาลัยรังสิตนะครับ
ซอยนี้ก็จะเต็มไปด้วยหอพักแล้วก็มีร้านค้าร้านเหล้านะฮะ
วันนี้ในพื้นที่ตรงจุดเกิดเหตุเนี่ยเขาล้างคราบเลือดออกหมดแล้ว
ช่วงเวลาเกิดเหตุเป็นช่วงที่ร้านเลิกประมาณตีหนึ่งนะครับ
วันนี้ก็เนี่ยฮะกลางวันก็จะเงียบอย่างเงี้ยนะนะฮะ
เราสอบถามชาวบ้านที่อยู่แถวนั้นนะครับทำให้ทราบว่าตอนก่อนเกิดเหตุเนี่ย
แล้วก็ช่วงเกิดเหตุกลุ่มของผู้ตายเขามาเที่ยวที่ผับ
ลักษณะเป็นผับกึ่งร้านเหล้าสถานบันเทิงอย่างนี้
ชื่อร้านฟลิป ก็อยู่ใกล้กับจุดหน้าหอพักที่เกิดเหตุที่กล้องวงจรปิดจับเอาไว้ได้นะครับ
กลุ่มผู้ก่อเหตุขี่จักรยานยนต์มาจอดอยู่ที่บริเวณปากทางใกล้เคียงกับหอพักนะครับ
แล้วก็มีหนึ่งในกลุ่มผู้ก่อเหตุที่ชาวบ้านบอกนะ เขาเห็นว่ากลุ่มผู้ก่อเหตุเนี่ยเหมือนกับโทรศัพท์เรียกกันมา
พอเรียกกันแล้วก็มายืนรอกันอยู่นะครับ จนกระทั่งมีกลุ่มผู้ตายเดินออกมาจากผับฟลิป
ก็มาเจอกลุ่มผู้ก่อเหตุนะฮะแล้วก็ลงไม้ลงมือชกต่อยกันวิ่งไล่กันมา
จนมาถึงหน้าหอพักที่มีกล้องวงจรปิดนะครับกลุ่มคนก่อเหตุก็เอามีดเนี่ยแทงใส่กลุ่มผู้ตาย
จนเขาล้มลงนะฮะเสียชีวิตไปสองเจ็บอีกหนึ่งนะครับ
แล้วก็มีกลุ่มผู้ตายที่เป็นเพื่อนเพื่อนเนี่ยก็วิ่งหนีกันไปด้วยนะ
ขึ้นรถที่จอดอยู่หน้าปากทางเข้าหอพัก แล้วก็หลบหนีกันไป
ลักษณะแบบนี้ฮะชุลมุนวุ่นวายไม่รู้ว่าใครเป็นใคร
ตอนนี้ตำรวจเขาคงไล่กันหมดแล้วว่าคนไหนเป็นคนไหน
ชาวบ้านที่เขาขายของอยู่แถวนั้นนะฮะแล้วก็เปิดร้านอยู่แถวตรงจุดนั้นนะครับ
บอกว่ากลุ่มวัยรุ่นทั้งหมดเนี่ยออกมาจากร้านเหล้าสักฝั่งละสิบคน
มีเรื่องตอนผับเลิกอะตอนร้านเลิกอะนะหนึ่งในผู้เห็นเหตุการณ์บอกกับคุณภูริพัฒน์นะฮะ
ตรงนี้ฮะบอกว่าตอนนั้นเนี่ยเห็นคนล้มลงสองคน
คนนึงเนี่ยตายคาที่เลยอีกคนนึงยังไม่เสียชีวิต
แต่ก็เลือดไหลเต็มตัวนะครับ คนที่เห็นเหตุการณ์หลังจากที่เขาแยกย้าย
หลบหนีกันหมดแล้วนะเห็นว่ามีคนเจ็บคนหนึ่งแบบสาหัส
ก็พยายามไปช่วยกันนะครับแต่ตอนนั้นก็ไม่มีเครื่องไม้เครื่องมือ
ค่ะ นะก็ประถมพยาบาลเบื้องต้นช่วยเหลืออะไรไม่ได้
นอกจากโทรตามเจ้าหน้าที่สุดท้ายแล้วก็เลยเสียชีวิตสองนะฮะ
วัยรุ่นเขามาจากร้านร้านเหล้าที่ตรงนั้นนะครับ
ร้านน่าจะเป็นร้านอะไรร้านแคปหรือร้านอะไรอ่าใช่ครับ
แล้วก็เขาก็วิ่งมาแล้วก็มาชุนละมุนกันอยู่แถวหน้าร้านหน้าร้านกาแฟ
ตรงร้านกาแฟแล้วก็เหมือนกับชุดละมุนอยู่สองฝั่งเนี่ยสองฝั่ง
อืมวิ่งไปวิ่งมาแล้วก็เห็นเขาบอกว่าไม่นานนะครับ
ก็แยกย้ายไปแล้วก็มีเห็นมีเด็กล้มล้มอยู่คนหนึ่ง
ก็ตีสองใช่เท่านั้นเลยใช่ครับผม.
มันพื้นที่ชุมชนใช่ไหมครับมันพื้นที่แหล่งเป็นที่พักอาศัยของพวกนักศึกษา
ถ้ามันเกิดเหตุอย่างนี้มันก็ไม่โอเคเท่าไหร่ครับ
คือความปลอดภัยมันก็ไม่มันไม่โอเคแล้ว
ผมออกมาอีกทีก็แทงแล้วก็วิ่งกันหมดแล้ว
ใช่ครับ ตอนนั้นเราเห็นคนตายนอนอยู่
เห็นนอนอยู่สองคนแต่อีกคนยังไม่ตายครับ

แล้วสักพักหนึ่งน้องก็เสียไปเรื่อยสองคน
สภาพที่เราเห็นตอนนั้นเนี่ยเป็นยังไงบ้าง
ที่เห็นก็จมกองเลือดอะพี่

ก็เห็นน้องเขามีเรื่องแล้วก็วิ่งกันไปตรงนู้น
ครับแล้วก็ ช่วยพวกน้องเจ็บกันอยู่ที่โดนแทงอะครับ
เห็นมีน้องผู้หญิงคนคอยช่วยอยู่

พยายามช่วยแต่ว่ามันไม่ได้

นายธีรพัฒน์และนายธนาทิพย์
ประกอบพิธีทางศาสนาที่วัดศรีกันเขตดอนเมืองนะคะ
ก็ได้นำศพทั้งคู่ไว้สาลาเดียวกัน
คือทั้งคู่เขาเป็นเพื่อนรักกันมากค่ะ
ก็วางศพไว้ที่ด้านหัวกับด้านท้ายสารา

ก็ไปร่วมเคารพศพนะคะ

ก็ยังไม่มีใครพร้อมจะให้ข้อมูลอะไรกับทีมข่าว
แฟนสาวของนายธนาทิพย์ค่ะ
ร้องไห้กอดศพแฟนนุ่มนะคะ

ยังทำใจไม่ได้กับเหตุการณ์นี้
คือเมื่อคืนเธอก็อยู่ในเหตุการณ์นะคะ

คือเธอเนี่ยไปหาแฟนที่ผับที่เกิดเหตุนะคะ
ก็จะไปหาแฟนเพราะว่าอยากจะให้แฟนไปส่งที่บ้าน

ไปเจอกลุ่มคู่อริมากันเป็นสิบคน
เธอเองไม่รู้ว่ามีปัญหาอะไรกัน
แต่ก็จริงแล้วมันก็เป็นคนคุ้นหน้าคุ้นตากันนี่แหละ
แฟนของเธอค่ะบอกว่าเดี๋ยวขอไปเคลียร์กับกลุ่มนี้ก่อน
ขอไปคุยกันตัวต่อตัวแต่กลายเป็นว่าพอเข้าไปคุยเข้าไปเคลียร์ถูกรุม
ก็ไม่รู้ว่าใครเป็นใครแล้วจังหวะนั้นเธอก็พยายามจะไปช่วยไปดึงแฟนนุ่มออกมานะคะ
แต่ก็ถูกกระชากตัวออกจากกันจนเธอเงยหน้ามาอีกที
ก็เห็นว่าแฟนถูกรุมทำร้ายเลือดไหลเต็มตัว ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าใครเป็นคนทำเพราะว่าหลายคนมากค่ะ โอ้โห หนูไม่หนูไม่แน่ใจว่าเขาว่าเคยมีเรื่องกันมาก่อนหน้านั้นหรือเปล่า แล้วเขาก็เหมือนว่าจะคุยกันเมื่อวานจะคุยกัน อืม เออเล่าเหตุการณ์ให้พี่ฟังหน่อยเป็นยังไงบ้างเมื่อวาน เมื่อวานเขาจะคุยกันนะคะแล้ว ฟุกเนี่ยก็บอกว่า ถ้าจะเข้ามาก็ตัวตัว แล้วพอเข้าไป อืม
ใช่แล้วคนมันก็เยอะก็คือมันมารุมมาตุ้มกันมันก็คือแบบวุ่นวายกันไปหมด
พอหนูลุกขึ้นมาหนูก็เห็นตุ้ยเขาเลือดแล้ว
แล้วพอหนูเดินไปอีกหนูก็เห็นฟุ๊กอะค่ะ
โดนแล้วหนูก็ไม่เห็นว่าใครเป็นคนทำ
พอตอนนั้นหนูก็ล้มลงไป
คุณผู้ชมคะคุณย่าของนายธนาทิพย์ค่ะ

คุณย่าบอกว่าหลานย่าเนี่ยนะ

อยู่ด้วยกันมาตั้งแต่เด็กคือพ่อแม่แยกทางกันนะคะ

หลานเป็นคนดีไม่ได้เกเรไม่ได้มีเรื่องอะไรกับใคร
ก่อนที่จะเกิดเรื่องประมาณสี่ทุ่ม
หลานโทรศัพท์ไปหาบอกว่าออกไปกินข้าวนะ
ให้ย่ารอเปิดประตูบ้านให้หน่อย
ย่าก็นอนรอย่าไม่กล้าหลับเลยนะคะ

รอแล้วรอเล่าหลานไม่โทรมา
ดึกแล้วจนตีสองอะ
แฟนสาวของหลานโทรมาบอกว่าหลานถูกแทง

แต่ตอนนั้นคิดว่าหลานคงไม่เป็นอะไร

แฟนมันก็บอกว่าถูกแทงป้าก็ สั่นหมดเลยเนี่ย
ถามมันว่าโดนตรงไหนตรงนั้นแฟนมันก็ร้องไม่เป็นภาษา
ตอนนั้นเรายังไม่รู้ว่าหลานเราเสีย ก็คิดว่าทันไง

ที่ผ่านมาน้องเขาเป็นคนที่แบบไปชกต่อยไปตี

เขาขายของออนไลน์แล้วเขาก็ส่งตัวเขาเรียน

เขาก็บอกแม่เขาเรียกแม่ใช่ป่ะ

แม่แม่มีตังค์ออกค่าเทอมให้ฟุ๊กไหม

เดี๋ยวเงินออกเขาก็เอามาคืน

ก็อยากให้หลานแบบเรียนแบบดีจะได้จบมาจะได้ไม่ลำบาก
ทีมข่าวของเราได้ข้อมูลมาเกี่ยวกับทั้งกลุ่มของผู้ก่อเหตุและกลุ่มของผู้ตาย
คือมันเป็นเรื่องราวในลักษณะที่ว่าเหมือนกับทั้งสองกลุ่มเขาเคยมีเรื่องกันมาก่อนหลายปีค่ะ
ช่วงเวลาที่เกิดเหตุมีบางคนเห็นกลุ่มของผู้ตาย
ก็เลยโทรศัพท์เรียกเพื่อนที่อยู่ใกล้หรือที่นั่งกินอยู่ในร้านเดียวกันให้มา
พอร้านปิดเหมือนกับไปดักรอกันอยู่อะค่ะดักรอแบบพกอาวุธกันไปด้วย
พอกลุ่มผู้ตายเดินออกมาจากร้านก็เลยทะเลาะกันแล้วก็เนี่ยแทงกันแล้วก็หนีกันไปพอหลังก่อเหตุ
ชุดสืบสวนตำรวจภูทรปากคลองรังสิตบอกว่ารู้ตัวแล้วนะคะว่ากลุ่มที่ก่อเหตุเป็นใคร
รู้แล้วด้วยว่ามือมีดที่เป็นคนแทงอะค่ะเป็นใคร คนที่ลงมือแทงมีสองคนนะคะ
ตอนนี้ได้เรียกพ่อของคนแทงมาสอบปากคำแล้วก็บอกพ่อว่าให้รีบติดต่อลูกให้มามอบตัว
ตลอดทั้งวันวันนี้ค่ะตัวคนแทงยังไม่ได้ติดต่อมาเลย
คาดว่าอาจจะไปหลบอยู่ที่บ้านเพื่อนคนไหนสักคนหนึ่ง
ตำรวจบอกอยู่ระหว่างการสอบปากคำพยานทั้งหมดนะคะ
พยายามจะคุยกับทุกคนที่อยู่ในเหตุการณ์นะคะ
ล่าสุดศาลจังหวัดปฐุมธานีอนุมัติหมายจับแล้วนะคะ
ในฟิลกับในขุนอายุสิบแปดทั้งคู่
ข้อหาร่วมกันฆ่าผู้อื่นร่วมกันพยายามฆ่าผู้อื่น
ร่วมกันทำร้ายร่างกายเป็นเหตุให้ผู้อื่นได้รับอันตรายแก่กายและจิตใจ
ร่วมกันพาอาวุธมีดไปในเมืองหมู่บ้านหรือทางสาธารณะโดยไม่มีเหตุอันควร

คือมีเรื่องมีราวกันอย่างนี้นะแล้วไปเจอกันที่ไหนก็ต้องไล่ทำร้ายกันเนี่ย
ถ้าคุณไม่เจ็บคุณไม่ตายคุณก็ต้องกลายเป็นผู้ต้องหา
มันไม่คุ้มกันเลยจริงจริงนะคะ จริงค่ะ ไม่มีอะไรดีเลยฮะ